คุณผู้ชมค่ะมาดูแพลนปีใหม่ของน้องอิงฟ้าวราหะกันหน่อยนะคะ
จากที่เรานำเสนอไปใช่ไหมว่าปีนี้น้องทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตจริง
กำลีกำไรเงินทองต่างเอาไปไว้ไหนหมด
น้องบอกว่าเปย์ครอบครัวแล้วก็ขอเปย์ตัวเองบ้างคุณผู้ชมค่ะ
เห็นว่าจะซื้อรถคันใหม่เอาใจตัวเองซะหน่อยแต่เชื่อไหมคุณผู้ชม
อกจากการซื้อของให้กับครอบครัวแล้วก็ซื้อของขวัญให้ตัวเองแล้วนะคะ
น้องเคารพนับถือสองสถานที่ด้วยกันที่แรกคือคำชโนธอุดรธานี
และอีกที่หนึ่งคือพระพุทธชินราชที่จังหวัดพิศนุโลกคุณผู้ชม
แล้วก่อนหน้านี้มีงานจ้างรำบวงสวงใดน้องบอกยินดีไปหมดเลย
นอกจากเรื่องรายได้แล้วอีกอย่างหนึ่งที่น้องได้คือสิริมงคลกับชีวิต
แล้วถ้ามีโอกาสว่างเมื่อไหร่อิงฟ้าบอกเลยว่าอยากจะกราบให้ถึงที่
แล้วก็อยากจะไปรำถวายทุกท่านด้วยความตั้งใจของตัวเองด้วยค่ะ
จากนางงามสู่นักร้องนะคะรวมไปถึงไหนจะเป็นนักแสดง
ได้ติดตามของงานอิงฟ้าทุกรูปแบบเลยล่ะค่ะ
จริงมีผลงานด้านการละครให้ทุกคนได้ติดตาม
เดี๋ยวจะมีซีรีส์ตั้งแต่ต้นปีเลยค่ะ

แล้วก็หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นในปีที่ผ่านมา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องรอลุ้นดูค่ะเพราะว่าแบบงานแต่ละอย่าง
ส่วนใหญ่จะเข้ามาแบบว่าปุบปับ
อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบหรือแบบบางทีแบบวันนี้ดิวเลยให้มีละคร

มันก็จะอยากให้ทุกคนรอติดตาม
ร้องเพลงก็มีดาราก็เป็นละครหนังครบ
รถเลยรอติดตามปีหน้าน้องอิงฟ้ามาอีกแน่นะจ๊ะ
แชร์จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ